แล้วเป็นการนำเสนอในเรื่องของการปลูกอโวคาโด
ที่เขาว่ากันว่าทำให้เกษตรกรที่นี่โกยเงินราคาหลักล้านได้เลยนะ
โอ้โหเขาทำกันได้อย่างไรติดตามกันเลยนะครับ
กับช่วงเกษตรทำเงิน
เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่าย
สวนอโวคาโดสายพันธุ์จากต่างประเทศที่มีมากถึงห้าประเทศ
เติบโตออกดอกออกผลให้เกษตรกรชาวไทยสร้างรายได้งาม
เกษตรกรเขามีวิธีในการดูแลต้นอโวคาโด

ชวนชาวตลอดข่าวมาที่สวนเทพนาอยู่ที่บ้านเทพนาตำบลบ้านไร่
อำเภอเทพสถิตจังหวัดชายภูมิมาพบกับเจ้าของสวนอย่างพี่วิเชียนพรมทุ่งคอ
ที่นี่ปลูกอโวคาโดสายพันธุ์แฮสจากต่างประเทศที่มีทั้ง
แคลิฟอร์เนียอเมริกาเม็กซิโกนิวซีแลนด์และออสเตรเลีย
จำนวน หนึ่งพันสองร้อย ต้นบนพื้นที่กว่า สามสิบ ไร่
ซึ่งตอนนี้ต้นอโวคาโดก็มีอายุสามปีแล้วล่ะครับ
อ่านี่ลูกละร้อยห้าสิบบาทหน้าสวนนะครับ อันนี้ต้นอายุสองปีต้นนี้ถ้าเกษตรกรเขาปลูกแค่สองปีเขาก็มีรายได้สองหมื่นบาท
ต่อต้นไร่หนึ่งห้าสิบต้นก็ไร่ละล้านนะพี่
พี่วิเชียนยังมีการดูแลบริหารจัดการสวนอโวคาโดอย่างใส่ใจด้วยใช่ไหมครับ
ตัดกระโดงกลางไม่ต้องให้สูงนะครับ ให้ออกข้าง แทะเป็นลูกที่ปลายยอดนะ
เพราะฉะนั้นถ้ามันสูงเนี่ยเราจัดการยาก
แต่ถ้าถ้าอย่างเงี้ยเกษตรกรดูแลง่ายด้วย

แล้วเราก็จะมีปุ๋ยเขาเรียกปุ๋ยหมัก
เราก็จะมี สาม ตัวมีแกลบดำมีปุ๋ยคอก

พี่วิเชียนยังย้ำบอกเกษตรกรด้วยว่า

และผลผลิตอโวคาโดในสวนเทพนา

เพราะถ้าใช้กลไกการใส่ปุ๋ย
ที่มีส่วนผสมของแกรบดำ
ก็จะช่วยไล่แมลงได้ดีเลยครับ
เกษตรกรที่ปลูกก็ยิ้มได้ล่ะครับ
เพราะว่าการดูแลใส่ใจอย่างดี
ทำให้ผลผลิตที่ได้ต่อต้น

ต้นจะทำรายได้กว่าสองหมื่นบาทเลยครับ
ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ